อยากจะไปเจอน้องโบนัสเด็กหญิงวัยสามขวบชาวจังหวัดขอนแก่น
โอ้โหที่ได้สิบล้านบาทไปอะครับ
ทีมข่าวเราตามไปนะแต่น้องเขาไม่ได้อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ

แต่จริงแล้วน้องเขาไปอยู่ที่จังหวัดเลย

ทีมข่าวของเราก็ไปไปที่โรงเรียนนะคะ
โรงเรียนเพลินจิตพัฒนาตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะ
เป็นโรงเรียนที่เด็กหญิงธัญนุษย์ลาดแลน
น้องโบนัสอายุสามขวบเรียนอยู่นะคะ
เป็นผู้โชคดีได้สิบล้านบาท

พ่อคุณแม่ค่ะเราไปถึงตอนเลิกเรียนนะคะสี่โมงเย็น

สามขวบเอง ทำไมวันนี้ดูพ่อกับแม่ใจดีจัง
คุณพ่อชัดชัยอายุสี่สิบนะคะ
คุณพ่ออยู่ที่ทำงานอยู่ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกร
การเกษตรนะคะที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
คุณแม่พัชราพรอายุสามสิบสี่นะคะ

แล้วพ่อแม่ไปรับช่วงเวลานี้จะเพิ่งตื่น

อายุสามขวบก็มีเงินสิบล้านแล้ว

แล้วก็หัวหน้าปรายศนีย์จังหวัดเลย
นายธนพรวิสิตผจญชัย

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์คุณครูนักเรียนที่รู้ข่าว
เขาก็ไปร่วมแสดงความยินดีกันเนี่ยค่ะ

ทำไมคนเยอะจังมาทำอะไรกันคือไม่รู้ไง

ซื้อปรายศนียบัตรห้าร้อยใบค่ะ
เขียนชื่อลูกก็คือน้องโบนัสเนี่ยสามร้อยใบ
เขียนชื่อตัวเองสองร้อยใบ

เมียบอกไม่เป็นไรชื่อใครก็ได้

คุณพ่อก็บอกก็ทายฝรั่งเศสมาเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่จากไทยรัฐโทรไปว่าน้องโบนัส

ตกใจมากกว่าว่าโทรศัพท์จากไทยรัฐมา

ก็คงต้องไว้เป็นทุนให้เขาแหละครับ

ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสประมาณสัก หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ

เราซื้อที่ภูเรือหรือว่าซื้อที่ไหนครับ

นั่งทำงานอยู่ค่ะนึกว่าพี่เขาโทรมาอำ ครับ

ก็ก็ยังไม่เชื่ออีกนึกว่าอำ

มีพี่พี่ที่อยู่ไปรษณีย์ภูเรือค่ะโทรมา confirm พี่เอ๋ค่ะ
ค่ะก็เลยก็น่าจะเป็นความจริง
เป็นความจริงแล้วเป็นยังไงครับรู้สึกว่ายังไงครับ
วินาทีนั้นคือมีความคิดยังไงครับ?
ก็ก็คิดว่าลูกก็จะได้เรียนสูงขึ้นไปก็เก็บทุนไว้ให้ลูกค่ะ
เนี่ยค่ะสิบล้านบาทก็จะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องโบนัสนะคะ
ซึ่งก็ทางครอบครัวก็ขอบคุณไทยรัฐขอบคุณปรายศนีย์ไทยนะคะที่มีกิจกรรมนี้นะคะ
ทางหัวหน้าปรายศนีย์จังหวัดเลยนายธนพรวิสิทธิ์ผจญชัยก็บอกว่าเป็นเกียรติกับชาวจังหวัดเลยนะคะ
ดีใจมากที่รางวัลใหญ่มาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเลยอะค่ะ เนี่ยหัวหน้าปรายศนีย์จังหวัดเลยบอกว่าอุ้ยเนี่ยก่อนจับรางวัลเนี่ยนะ
นั่งสวดมนต์ให้รางวัลเนี่ยมาตกในพื้นที่เราสักสักหน่อยอะ นั่งสวดมนต์กันเลยเนี่ยนะคะ รางวัลที่หนึ่งไปเลย อ๋อเหรอ
โอ้ยลูก งงงอยู่
ทำไมวันนี้พ่อกับแม่รักหนูมากจัง หอมแล้วหอมอีก